คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องนี้กันต่อนะฮะ
เรื่องของขอทานชาวจีน
ที่เข้ามาขอทานในบ้านเรา

ได้เงินไปวันเท่าไหร่คุณ

แก๊งนี้รวมกันแล้วน่าจะได้เงินต่อเดือนเนี่ย

เกือบสองล้านบาทอันนี้เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้า

โอ้โหนี่ลูกจริงใช่ไหม
ลูกจริงใช่ไหมถึงทำกับแม่แบบนี้
แช่งแม่ให้ตายวันตายพรุ่งด้วย

แม่ต้องขึ้นโรงพักแจ้งความจับลูกค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเพจสายไหมต้องรอด
โพสต์คลิปบอกว่าแม่อายุหกสิบกว่าแล้ว

ทั้งไล่ทั้งด่าแช่งแม่ให้ตายวันตายพรุ่ง

ส่วนลูกสาวขอให้ตัวเธอเองเจริญเจริญมาแบบนี้
คนในโลกโซเชียลนะบอกโอ้โหทำไมลูกถึงดุกับแม่แบบนี้

ท่านจะผิดจะถูกยังไงท่านก็คือแม่นะฮะเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กนะฮะ
ทีนี้ในโซเชียลบอกว่าฝากท่านภูมิกับสพศรีคิ้ว
ติดตามความคืบหน้าของคดีให้คุณแม่ท่านนี้หน่อย
เห็นว่าโดนลูกทำร้ายตอนนี้แม่ท่านนี้เข้าบ้านไม่ได้
เพราะว่าลูกขู่จะทำร้ายอีกนะครับ
บ้านก็ชื่อแม่ของท่านนี้ที่ดินก็ชื่อของแม่ท่านนี้
แต่ลูกห้ามเข้าบ้าน
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่นะฮะไปพูดคุยกับคุณแม่ท่านนี้คุณ
ก็คือคุณแม่ประจิตอายุหกสิบเอ็ดปีนะครับ
เป็นหญิงที่อยู่ในคลิปที่ถูกลูกสาวแท้ด่าทอแล้วก็ไล่นะครับ
พักอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งในอำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมา
ซึ่งปัจจุบันนะคุณป้าประจิตต้องออกมาอาศัยอยู่กับน้องสาวนะครับ
ประจิตเล่าทั้งน้ำตาบอกว่าปกติลูกสาวคนโตอยู่กรุงเทพนะ
จะกลับมาช่วยที่บ้านขายของซึ่งเปิดเป็นร้านอาหาร
เมื่อวันที่หกตุลาคมที่ผ่านมานี้เอง
โดยอ้างว่าจะมาลงทุนให้แล้วจะช่วยใช้หนี้แทน
แต่หลังจากมาอยู่นะลูกสาวคนโตก็เริ่มพูดจาไม่ดีใส่แม่
พูดมึงพูดกูใส่แม่คุณไม่เรียกว่าเป็นลูกเป็นแม่แล้ว
พูดมึงพูดกูใส่หลังจากนั้นก็เริ่มไล่แม่ออกจากบ้านนะฮะ

หนักสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา
ปลาข้าวปลาของใส่แม่จนแม่หัวแตก
หัวแตกได้รับบาดเจ็บนะฮะจนต้องขึ้นโรงพัก
ที่โรงพักศรีคิ้วไปแจ้งความนะครับ
ยายมีลูกแล้วยายก็แบ่งเนอะแต่ว่ายังไม่ได้แบ่งทางการ
ยายว่าคนนี้เขาเลี้ยงดูมาเนอะยายก็ว่าให้เขาตรงขายของแล้วพี่เขานะเขาให้
ข้างหลังมานี้เออนั่นแหละเขาถึงไม่พอใจไม่พอใจเขา

ขอให้ไทยรัฐช่วยยายเด้อ อยากกลับบ้าน ช่วยยายบ้างนะไทยรัฐทีวีช่วยยายบ้าง ยายก็อยากกลับบ้านมาก ยายมาอยู่กับน้องเป็นเดือนแล้วลูก อยากได้ร้านคืน แล้วเราก็ไม่มีรายได้อะไรนะลูก เนี่ย
ทางด้านคดีนะตำรวจสภศรีคิ้วนะ
เคยเรียกสองแม่ลูกไปไก่เกลี่ยกันเองนะคุณ

ต้องมาไก่เกลี่ยให้แม่กับลูกนะแต่ว่าคุณแม่เองไม่กล้าไป
กลัวลูกสาวคนโตจะโกรธแค้นและทำร้าย
ได้แต่ร้องไห้อยากกลับไปอยู่บ้านเหมือนเดิม
เมื่อกี้คุณแม่ท่านก็บอกนะอยากกลับอยู่บ้านอยากกลับอยู่บ้านนะครับ
แต่ว่าเรื่องนี้อาจจะต้องไปตามทางฝั่งลูกสาวด้วยนะ

ว่าเพราะอะไรทำไมถึงพูดกับแม่แบบนี้
มันมีปมหรือว่ามีเรื่องอะไรในใจหรือเปล่า
เพราะอย่างที่แม่บอกไงเรื่องที่ดินเอ้ยเรื่องบ้านเอ้ย
ตรงไหนมันเป็นจุดที่ทำให้แบบลูกไม่ไหว
คือแน่นอนล่ะทั้งวาจาทั้งการกระทำกับคุณแม่

แต่ว่าก็อยากจะรอฟังรอฟังตัวลูกสาวด้วย
ว่ามีเหตุครับแค้นใจอะไรทำไมถึงทำกับคุณแม่แบบนี้นะครับ
พอรู้ว่าทำกับแม่พูดจากับแม่แบบนี้ค่ะ